คุณผู้ชมค่ะไปเสิร์ฟกันต่อดีกว่านะคะกับเรื่องราวตัวเลข
วันนี้ที่ฉันเป็นอะไรเนาะวนเวียนอยู่กับตัวเลขเนาะคุณผู้ชม

ไม่ใช่อะไรอยากจะให้คุณผู้ชมได้โชคได้ลาบจริง
จริงนะคะอยู่บ้านกันเตรียมปากกาจ้าคุณผู้ชมค่ะเตรียมกระดาษเลย
จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจังไปตามต่อกันเลย
เลขทะเบียนรถของพี่นุ้ยสุจิรา
ป้ายแดงสดร้อนสวยไหมล่ะแม่
สุดยอดเลยค่ะสดร้อนเลยนะคะ
ถอยออกมาเมื่อสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา

เออขำจริงอะ

สามีเปย์นั้นโอ้โหไม่จริงค่ะ
เรียกว่าเธอปล้นสามีอันนี้ถึงจะถูกต้อง

ไม่ใช่มาจะใช้สุรุยสุรายนะตังค์เนี่ย

ส่วนเลขทะเบียนค่ะที่เราโฟกัสที่เล่ากันมาทั้งหมดนะ

แต่พี่นุ้ยแอบวงเล็บนิดนึงนะคะ
ให้ซื้อแต่พอดีเด้ออย่าซื้อเยอะนะจ๊ะ
คอนเทนต์คอนเทนต์ค่ะคอนเทนต์น่ารักน่ารัก

แม่ตามเหรอคะ ตามค่ะ แต่ทุกคนก็
ถ้าตามก็ตามแต่น้อยนะคะ

ไม่ได้เปย์ไปปล้นเขามา
ทำเป็นคอนเทนต์สนุกเท่านั้นเองค่ะ

ตั้งใจจะซื้ออยู่แล้วใช่เพราะว่า
คือก็คันนี้คันเก่าเนี่ยงอแง

เปลี่ยนคันใหม่ไปเลยไหมอะไรอย่างนี้ค่ะใช่

ใหญ่ขึ้นนิดนึงด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้น่ารักก็เป็นแบบโมเมนต์ลงคอนเทนต์นะคะ
ให้แบบว่าคุณสามีเขาทำตามได้จะลดให้คุณภรรยา
ใช่แต่คุณปอนนี่เอาจริงก็เหมือนแบบจับวางเหมือนกันนะ

ปอนถ่ายติ๊กต๊อกนะ ปอนก็ถ่ายนะ
น่ารักสุด

มีโอกาสกลับมาร่วมงานกับพี่บีมกวี

เขาเคยออกรายการนึงร้องเพลง
แล้วก็ได้มารู้ว่าเขาเคยแบบเป็นหวานใจกันอะไรอย่างนี้ไหม

รู้ก็ถือว่าเป็นนิมิตภาพที่ดีแหละ
ได้เจอกันก็พูดคุยสารทุกข์สุขดิบกันเป็นปกติ
และตอนที่ตัดสินใจจะเล่นละครด้วยกันเนี่ย

งานนี้ก็เลยขอแซวพี่โดนัทบ้างดีกว่า
พี่บีมเนี่ยโอ๊ยลูกสี่แฝดสองคู่แล้ว

ยังสนุกกับการทำงานอยู่ค่ะ
เราทำงานกับเพื่อนด้วยค่ะ
แล้วก็ ด้วยบทอะค่ะโดนัทว่า ตอน ที่โดนัทเล่นตอนที่อ่าน
รู้สึกว่ามันมันมี layer ที่เราไม่เคยทำ
เขารู้สึกว่าเออทะเลาะกันน่าจะดีกว่า
น่าจะดีกว่าให้แบบเล่นรักกันอะไรอย่างนี้
วัยมันเปลี่ยนแล้วทุกอย่างมันเป็นไปตามวัยของมันนะคะ
รู้สึกว่าอยู่กันสองคนแล้วมันมัน happy กว่าเออที่แบบจะมีอีกคนนึง
ก็สนุกกับงานแล้วก็ เออได้มีเวลาอยู่ด้วยกันบ้างมันก็ดี
เพราะจริงแล้วตรงนั้นก็ยังทำงาน
คุณปามก็ยังแบบทำงานเยอะ
โอ้โหพี่โดนัทนี่เขาแบบว่าเป็นคนที่งานยุ่งมากเจอกี่ทีกี่
คือแบบทำแต่งานอะเอาจริง

ปิดท้ายกันที่พี่กัปตันภูทะเนศกันหน่อยดีกว่า

น้องดินลูกชายเขานะคะตอนนี้หันมาสนใจเรียนการแสดงโขน

บอกเลยว่าเป็นเรื่องเหนือความคาดหมาย
โขนมันยากมากนะสำหรับเด็ก
เจ้าตัวก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่ค่ะ

กัปตันบอกว่าจะเป็นป่าดันให้เต็มที่เลยนะฮะ
ส่วนที่เคยพาลูกไปเจอขวัญใจฟันน้ำนมช่วงหนึ่งใช่ไหม
เขาคิดใช่ไหมทรงอย่างแบด Paper Planes นะฮะ

เห็นตอนที่น้องดินเนี่ยไปเจอพี่เซนพี่ฮาย
รู้เลยว่าเฮ้ยลูกเราก็คลั่งเขาสุดเหมือนกัน
พอเขาบอกเขาอยากเรียนโขนเนี่ยแบบโอ้โหแบบบอกเลยยินดีพ่อแบบสนับสนุนทุกอย่างเลย
ก็ขอให้ขอให้ดินจริงจังแล้วก็ตั้งใจ
แล้วไม่ได้เคยคาดหวังว่าลูกจะต้องเป็นนักแสดงโขน
หรือว่าต่อไปดินจะต้องเล่นเป็นฮานุมาน
แต่ว่า ผมว่าขอแค่เขาได้เขาได้ประสบการณ์ประสบการณ์ในการเรียน
จริงตอนนั้นเขารับเจ็ดขวบขึ้นไป
แต่ว่าดินเนี่ยคือไปขอไปขออาจารย์เรียน
อาจารย์เขาเลยบอกว่างั้นทำทำอะไรให้ดูหน่อยได้ไหม

เขาก็เลยทำท่าลิงแล้วเขาตีรังกาให้ครูดู
ครูเขาเลยบอกว่าโอเคคือดูว่าเขาชอบจริงอะไรอย่างนี้
เขาแฮปปี้มากคือเขาเขารู้สึกว่าแบบ

แต่ว่าอันนั้นก็คือเราก็ไปดูอยู่ไกล
อันนี้คือได้แบบได้ใกล้ชิดจริง

ไม่เคยยังกับพ่อยังไม่เคยทำขนาดนี้ มี
เราก็แอบอิจฉาพี่เซนพี่ฮายเหมือนกันนะ

มองแต่หน้าพี่เขาไม่ได้ฟังหรอกว่าเขาพูดอะไร
คือเขาสนับสนุนลูกเต็มที่

ดังยังไงดังยังไงลูกไม้หล่นไกลต้นดัง